แต่ข่าวต่อไปนี้คุณผู้ชมจำได้ไหมที่เราเล่าไปว่า
มีคนเอาเด็กทารกแรกเกิดไปฝังดินกะให้ตายทั้งเป็น

ตอนนี้เด็กปลอดภัยดีและล่าสุดก็สามารถ จับตัวแม่เด็กได้แล้วด้วย
คุณผู้ชมคือโรงพยาบาลชุมพวงเนี่ยนะเขาได้รับตัวเด็กทารกเพศชายผิวขาวหนัก สองพันสี่ร้อย กรัมจากชาวบ้านมาค่ะ
ที่เป็นชาวบ้านตำบลท่าลาศอำเภอชุมพวงจังหวัดนครราชศรีมา
ชาวบ้านที่ว่าคือนายอุสานิสัยค้าวัยสี่สิบเอ็ดปีนี่แหละเป็นคนเลี้ยงวัว
กำลังเอาวัวไปกินย่าได้ยินเสียงหมาเห่าแล้วก็เหมือนมันคุ้นคุ้ยกองทรายอะไรไม่รู้แล้วก็ได้ยินเสียงเด็กร้องเลยเดินไปโกยโกยทรายออกดู
เห็นขาเด็กทารกโผล่ออกมาพอขุดดูเท่านั้นแหละค่ะเด็กทารกอยู่ตรงนั้นทั้งตัวเลยร้องไห้จ้า
นายอุสาก็เลยตกใจมากนะคะตั้งสติแล้วก็โกยดินออกให้หมดอุ้มเด็กออกมาปัดดินจากตัวแล้วก็รีบพาเด็กไปในหมู่บ้านเรียกให้คนช่วยค่ะ
ในอำเภอชุมพวงแล้วก็กิ่งกาชาติอำเภอชุมพวงเนี่ย

ที่ที่รอดชีวิตนี่แหละที่โรงพยาบาลนะ
น้องก็อยู่ในตู้เพราะว่าตัวเล็ก สองพันสี่ร้อย กรัมเองเนาะ ครับ
ซึ่งนายอำเภอชุมพวงบอกว่า
ตอนนี้เด็กอยู่ในความดูแลของแพทย์และพยาบาลอย่างดี
สุขภาพน้องก็แข็งแรงดีค่ะ
หลายคนก็ถามไงว่าเออแล้วเจอตัวแม่หรือยัง
เพราะว่าตรงที่เกิดเหตุเห็นว่ามีทั้งผ้า
เห็นว่ามีทั้งกระเป๋านักเรียนด้วย ครับ

คุณแม่เป็นคุณแม่วัยใสค่ะ
อายุแค่สิบหกปีเท่านั้น
เป็นคนในหมู่บ้านเดียวกันกับจุดที่พบเด็กนั่นแหละ
เจ้าหน้าที่เขาแกะรอยมาจากเยาวชนในหมู่บ้าน
ที่เข้าไปซื้อผ้าอนามัยที่มันมากผิดปกติ
ก็นำตัวน้องคนนี้มาสอบสวน

แต่สุดท้ายก็ยอมรับสารภาพค่ะว่า
เป็นเธอเองนี่แหละที่เอาเด็กไปฆ่าฝังดิน
ถามว่าทำทำไมทำไมถึงทำแบบนี้
อายุอนามยังน้อยอยู่เลยเกิดอะไรขึ้น

น้องบอกว่าไงรู้ไหมน้องบอกว่ากลัว
กลัวพ่อจะตีว่าท้องก่อนแต่ง
กลัวพ่อจะตีว่าท้องในวัยเรียน
กลัวพ่อจะรู้แล้วจะทำโทษเอาว่าเธอท้อง
เลยตัดสินใจแก้ปัญหาด้วยการเอาลูกที่คลอดออกมาเนี่ย

คือกลัวพ่อตีแต่ว่าเอาลูกไปฆ่านะ
ซึ่งพอผู้ปกครองของเด็กผู้หญิงคนนี้ที่ทราบเรื่องนั้นนะคะ
เตรียมที่จะติดต่อขอรับเด็กกลับไปเลี้ยงดูแล้วค่ะ
ส่วนตัวแม่วัยใสวัยสิบหกปีที่เอาลูกตัวเองไปฝังดินเนี่ย
ตำรวจก็บอกว่าก็ต้องดำเนินคดีตามกฎหมายแหละ
แล้วก็จะให้นักสหวิชาชีพเข้าดูแลทางด้านจิตใจของเด็กสาวด้วย
ทีนี้ในเรื่องนี้มันมีฮีโร่อยู่ตัวนึงที่เด็กคนนี้นี่อาจจะไม่รอดชีวิตเลยก็ว่าได้ถ้าไม่มีเจ้าตัวนี้

ม้าพันธ์ไทยเพศผู้สีดำอายุหกปีค่ะ
เจ้าปิงปองเป็นหมาของนายอุสาเองนั่นแหละหมา
หมาของคนเลี้ยงวัวที่ไปเจอทารกน้อยอะ

คือเจ้าปิงปองเนี่ยนะ มันเคยถูกรถชนมาก่อนด้วยนะ มันเคยถูกรถชนจนขาพิการ
อุตสาก็บอกว่าก็สงสารเอ็นดูมันเขาก็เลี้ยงเอาไว้ค่ะเพราะว่ามันซื่อสัตว์แล้วก็เชื่อฟังดี
แถมเวลาเขาออกไปเลี้ยงวัวทีไรนะปิงปองก็ไปด้วยตลอดเลยไปทุกวันคนในหมู่บ้านเนี่ยรักแล้วก็เอ็นดูมันมาก
ล่าสุดอย่างที่บอกได้ยินเสียงไอ้ปิงปองมันเห่าอะไรอะมันเห่าเห่าคุยคุยอะไรก็ไม่รู้
นายอุตสาถึงได้เดินไปดูแล้วก็เจอเด็กทารกฝังอยู่ในดินในซ้ายเนี่ยแหละค่ะ
ก็รู้สึกว่าโอ๊ยชื่นชมเจ้าปิงปองจังเลย ตอนนี้เจ้าปิงปองเลยกลายเป็นฮีโร่ขวัญใจของชาวชุมพวงไปทั้งอำเภอเลย